ก่อเหตุประสงค์ต่ออะไรเพราะว่าผู้ตายเนี่ยโดนยิงพลุนเลยนะ

ขนาดเมียผู้ตายยังบอกเลยว่า
ผัวฉันไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
แล้วพอครอบครัวได้เห็นร่างผู้ตายอาการเป็นแบบนี้เลย
ไปดีของแม่คิดถึง ไปสบายแล้ว เราอยู่ไหน

จับได้ทุกคนเลยลูก
แม่ขอให้ลูกซึ่งเสียชีวิตไปแล้วมาเข้าฝันหน่อย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนเจริญพัฒนาพื้นที่หมู่สี่อำเภอไซน้อยที่นนทบุรี

ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์ก่อน
เป็นมอเตอร์ไซค์คาวาซากิน้ำเงินนะ

ใกล้กันเจอร่างผู้ตายชื่อว่านายบุญส่งอายุสี่สิบสามปี
จมอยู่ในร่องน้ำเลยโดนยิงด้วยปืนเก้าจุดแน่
ท้องซ้ายสี่แขนซ้ายหนึ่งหน้าผากหนึ่งกกหูขวาหนึ่งต้นขาซ้ายหนึ่งหลังอีกหนึ่ง
แล้วไปเจอปืนเก้ามมตกอยู่ในกระเป๋ากางเกงผู้ตายด้วย

แต่ที่น่าแปลกคือเงินสดครึ่งแสนคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็มีปลอกกระสุน สิบเอ็ด มม เก้า มม อีกสามปลอกในที่เกิดเหตุด้วย
เมียผู้ตายเล่าให้ฟังว่าผัวฉันเนี่ยเป็นชาวอำเภอไซน้อย
ที่อำเภอลาดบัวหลวงอายุทยา
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะที่ผ่านมาผัวฉันไม่เคยมีปัญหากับใคร
วันเลี้ยงแต่ไก่อยู่บ้านเลี้ยงแต่ไก่
ช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมาผัวฉันเนี่ยแวะไปที่บ้านแม่จะเอาขนมไปฝาก
ซึ่งช่วงตอนสี่ทุ่มก็ยังโทรคุยกับผัวอยู่เลย
หลังจากนั้นตอนเที่ยงคืนเมื่อวานสามีก็ผัวฉันเนี่ยส่งแชทมาให้ดูว่า
เธอเดี๋ยวฉันไปเล่นไฮโลที่บ้านเพื่อนนะ
ต่อมาครับตอนตีสี่ครึ่งยังโทรคุยกันอยู่จนหกโมงเช้าอ้าวทีนี้ติดต่อผัวไม่ได้แล้ว
เธอมารู้อีกทีโหโดนยิงไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
ก่อนอันนี้ไม่เคยพกเลยนะคุณผู้ชมไม่รู้ทำไมเปลี่ยนใจมาพกปืน
เป็นไปได้ว่าผัวฉันอาจจะรู้ตัวว่ามีคน แอบปองร้ายอยู่

ล่าสุดตำรวจไปเรียกเพื่อนในวงไฮโลมาที่

แต่ตำรวจยังไม่พบความผิดปกติครับ
แต่เบื้องต้นตำรวจคาดว่าไม่ใช่การไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์หรอก

ไอ้ห้าหมื่นสี่เนี่ยยังอยู่ครบ

แถมแถมแถมประวัติของผู้ตาย
คุณผู้ชมประวัตินายบุญส่งนะ ค่ะ
เคยโดนจับข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเมื่อปีห้าเก้าครับ
ในตอนนั้น นายบุญส่งเป็นที่ร่ำลือกัน

ในพื้นที่สามจังหวัดก็คือนนทบุรีปทุมธานีและอยุธยาครับ